มาดูต่อกันที่หนุ่มกล้องห้วยไร่กันบ้างดีกว่า
คนนี้กำลังฟิตเลยทีเดียวเพราะว่าวิ่งผ่านไปสามวันแล้วนั่นเอง
สำหรับโครงการที่ทำเพื่อบ้านเกิดของเขานั่นเองโอ้โหทุ่มทุนสุดเลยนะ
ทุ่มทุนที่ว่านี่คือแรงกายแรงใจที่จะช่วยเหลือโรงพยาบาลในบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
โครงการเดินวิ่งปั่นก้าวตามห้อยซอยบ้านเกิดนั่นเองนะครับ
เมื่อวานนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยกล้องห้วยไร่มีอาการบาดเจ็บ
บริเวณขาข้างขวาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าเขาเองใจสู้ค่ะ
ออกวิ่งตามปกติเลยเส้นทางการวิ่งเมื่อวานนี้
กล้องเริ่มออกสตาร์ทวิ่งตั้งแต่แปดโมงครึ่งค่ะ
บริเวณที่ว่าการอำเภอวาริชภูมินะคะ
มีจุดหมายปลายทางของวันก็คือที่อำเภอสว่างแดนดินค่ะ
ตลอดระยะสองข้างทางค่ะมีพี่น้องประชาชนออกมาให้กำลังใจ
แล้วก็มอบเงินช่วยบริจาคสมทบกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ขณะนี้มียอดบริจาครวมทั้งสิ้นแล้วกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
กับระยะทางกว่าสามร้อยกิโลเมตร
คุณผู้ชมสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนสมทบบุญกันเลย
ที่ชื่อบัญชีสร้างสุขภาพสั่งสมบุญก้าวตามหอยซอยบ้านเกิดนะคะ

ธนาคารตามที่ขึ้นอยู่เลยนะคะธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะคะ
แล้วก็อย่างที่ได้เห็นกันไปเมื่อตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะ
เห็นการทำโครงการดีแบบนี้ก็เลยอยากจะสารต่อที่บ้านเกิดของตัวเองบ้างนะ
เพื่อที่ให้พี่น้องชาวอีสานหรือว่าใครก็ตามที่เดินทางหรือว่าอาศัยอยู่ในบริเวณ
บริเวณบริเวณบริเวณโอ๊ยบริเวณนั้นแล้วก็บริเวณนั้นเอ้ยอะไรล่ะ
บริเวณ นั้น เออ ละแวกนั้นนะคะ บริเวณนั้น เออนะคะ เออ เขาตั้งใจจะให้เป็นศูนย์กลางเลยนะ ในการรักษาสุขภาพนะ

ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนะคะ ตามนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะคะ
บริจาคได้นะคะทุกคนจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สุขภาพใจได้แข็งแรงด้วยนะคะ